มุมแดงสายผีจับยัดไข่หวานเล็กต่อหลักสองนี่อยู่ในการดูแลของเฮียตึงลงหล่อพระและก็นพรบางว่านะครับ
เคยมาเยือนศึกยอดมวยไทยรัฐไว้หลายต่อหลายครั้งไฟประทับใจก็ซัดก้องนครบาลสอกิจรุ่งโรจน์
ถึงกับน็อกสองครั้งสองคราครับ
ไข่หวานเล็กนี่เป็นประเภทซ้ายทั้งแถบเป็นมวยจังหวะฝีมือท่าทรหดดีเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงโดยเฉพาะกำปั้นซ้ายนี่มีความหนักแล้วก็มีความคมครับ
มุมน้ำเงินแสงอาทิตย์แห่งชัยชนะอินทราชัยชห้าพยัคฆ์
เขาคือขุนศึกคู่บารมีของมวยไทยรัฐนะครับหลายคนจำได้เคยโชว์ความหนักอัดลูกชายของอดีตแชมป์ราชดำเนินอย่างโพไซเล็กสอคำสิงห์ถึงกับร่วงมาแล้วครับ
อินทราชัยอยู่ในการดูแลของเสี่ยชายสุโขทัยเป็นมวยชกสนุกไม่เอาเปรียบคนจัดไม่เอาเปรียบคนดูนะครับเดินต่อยหมัดฟันศอกไปปลายเนี่ยมีเข่าวงในปั้มรัดฟัดเหวี่ยง
มวยคู่นี้ในต้นต้นแลกหมัดแลกศอกไปปลายวัดกันที่เข่าวงในนะครับมุมแดงเคยแพ้มาเดี๋ยวดูว่าไฟต์นี้เนี่ยจะแก้เกมมาอย่างไรห้ามพลาดคู่เอกศึกยอดมวยไทยรัฐเสาร์นี้เป็นศึกยักษ์ชนยักษ์เจอกันบ่ายสองถึงสี่โมงเย็นเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงานครับ